ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาค่ะเชื่อว่าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ก็คืออุบัติเหตุ
แต่อุบัติเหตุที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้กลายเป็นอุบัติเหตุสลดค่ะ
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งซ้อนบิ๊กไบท์กัน
ขึ้นเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ในช่วงเข้าโค้งค่ะหลุดโค้งค่ะ
อุบัติเหตุนี้เสียชีวิตทั้งครอบครัวไปดูภาพนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้บิ๊กไบท์จะแซงซ้ายขึ้นมาค่ะ
ช่วงก่อนจะถึงโค้งนะคะ เดี๋ยวจะแซงขึ้นมาและหลังจากนั้นจะกลับเข้ามาที่เลนขวามาแล้วค่ะ
โค้งนี้เป็นโค้งซ้ายหลังจากนั้นนะคะไม่ผ่านโค้งนี้ค่ะหลุดโค้งตรงออกไปเลย
โครมเลยเนี่ย เนี่ยแล้วไปชนกับรถยนต์คันหนึ่งที่เขาเข้าโค้งมาเช่นเดียวกันค่ะ
ร่างของทั้งสองคนทั้งผู้ชายผู้หญิงและผู้หญิงท้องอยู่ด้วยนะคะสี่เดือน
กระเด็นไปคนละทิศคนละทางค่ะ รถบิ๊กไบท์ค่ะสองท่อนเลยนะคะ
คนขี่เนี่ยเสียชีวิตคาที่ส่วนคนซ้อนเป็นภรรยาค่ะ
นางสาวธนพรหรือเก๋นะคะกำลังท้องสี่เดือนด้วยค่ะ
บาดเจ็บสาหัสหมอพยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่นะคะ
แต่ว่านางสาวธนพรรับแรงกระแทกรุนแรงทำให้เกิดตกเลือดแท้งลูก
เด็กในท้องเนี่ยเสียชีวิตนะคะและจากภาวะ ตกเลือด
ทำให้ทางนางสาวธนพรหมดลมหายใจในเวลาต่อมาค่ะ
ญาตินำศพทั้งสามคนพ่อแม่ลูกตั้งไว้สาราเดียวกันเลยนะคะ
ที่วัดเนินพลวงอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร
กำหนดพิธีชาปนกิจพรุ่งนี้ค่ะขณะที่พี่ชายนะคะ
ของคนขี่ก็คือในพงพิสุทธิ์เขียนไว้อะไรให้กับครอบครัวของน้องชายในเฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าได้ยินข่าวนี้แทบไม่เชื่อต่อไปนี้คงไม่มีเองสองคน
มาพูดหยอกกวนประสาทพี่อีกต่อไปที่พี่สอนพี่เตือนเพราะรักพวกเอง
ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะทั้งสามคนค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่ขี่บิ๊กไบท์หรือขี่รถจักรยานยนต์ต่างนะคะ